นั่งรถทัวร์มาจากนครราชศรีมาปลายทางเนี่ยจะไปที่บุรีรำ
เลือดออกปาก ออกจมูกเลยครับอุ๊ย
ทะลักออกมาจากปากออกมาจากจมูกของคนที่กำลังถูกช่วยเหลือนะฮะ
แล้วนี่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินครับ
แล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลนางรองต้องมาปั๊มหัวใจ
ช่วยพี่สุชาติอายุสามสิบเก้าปีนอนอยู่บนพื้นปูนครับ

ตรงนี้คือสถานีขนส่งผู้โดยสารนางรองครับ
จังหวัดบุรีรำเหตุเกิดสองทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา นี่เองครับ
ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ นาที ชีพจรของพี่สุชาติกลับมาครับ
ก็เลยนำตัวส่งไปโรงพยาบาลนางรอง
ต้องไปดูวงจรปิดหน่อยว่าตอนเกิดเหตุมันมีอะไรขึ้นบ้าง

ที่เราทำลูกศรชี้ไว้เนี่ย

ฟุบไปแล้วตอนนั้นฟุบไปแล้วครับ

คนที่เข้ามาเห็นเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยก่อน
ครับแต่ดูท่าไม่ดีก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
นี่มีคุณลุงคนหนึ่งนะคุณ
คือเดินมาเห็นแล้วก็ไปสะกิด

สักพักหนึ่งคนเจ็บยังผงกหัวขึ้นมาได้

ยังไม่มีเลือดฮะผงกหัวขึ้นมาได้แป๊บหนึ่ง

คือคนที่บขศก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
สักพักเนี่ยเลือดไหลออกจากปากออกจากหมูกนะฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์คือคุณประเสริฐมาลัยสร้อยครับอายุสี่สิบแปดปี
เล่าให้ฟังว่าเห็นพี่สุชาติเนี่ยนะ
แกนั่งรถทัวร์สายโคราชสุรินทร์

จะไปลงที่บ้านภัยศาลอำเภอประโคนชัยที่บุรีรำ

รถทัวร์เนี่ยกำลังเข้าจอดที่บขสนางรองแล้ว
สุชาติก็แจ้งพนักงานบนรถบอกขอลงที่นี่นะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ลงไปนอนบนพื้นปูนเลยครับ

นอนตั้งแต่บ่ายสามครึ่งนะคุณผู้ชมทุ่มหนึ่งเนี่ย
พี่สุชาติแกเริ่มมีเลือดออกมาแล้ว

อุจจาระปัสสาวะก็ไหลมาด้วยครับ

ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
คาดว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบ
หรืออาจจะเป็นเพราะดื่มแอลกอฮอลเข้าไปจำนวนมากครับ

เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ประสานญาติของพี่สุชาติมา
ให้ไปตามไปดูอาการที่โรงพยาบาลนางรองเรียบร้อยแล้ว
นะครับหวังว่าพี่แกจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ

น่ากลัวจริงนะฮะนะครับ